กองถ่ายค่ะแหมคุณแจ๊กกะรีนไปไหนมา

วันนี้มาเกะกะกันที่มรังสิต

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามารีวิวการรับปริญญาที่มรังสิตนะคะ
เรียกว่ามาเกะกะงานรับปริญญานะคะ

พี่ตั้มสวัสดีค่ะ ตั้มนี่

เพราะว่าปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยเอาเงินเขาอยู่แล้ว

คุณแม่ให้ของขวัญเลยคะ ยังไม่ให้เลยยังไม่ให้เลย

บัณฑิตหล่อจังเลย นี่นะคะ ส่วนตัว
นะ

ก่อนก่อน เกณฑ์ประมาณสาม
สวัสดีค่ะหนูขอแซวแม่แก้วหน่อยค่ะ
แม่ยังไม่ได้ให้นะแต่ลูกชายให้แล้ว
ลูกชายหอมแม่แต่เช้าเลย

ของปลอม ไม่จริงหรอกขอบคุณค่ะ

พี่แก้ม

จริง นางอยากได้อะไรไปซื้อเอง

ดีใจกับน้องสิจ๊ะน้องก็คือเห็น
ตั้งแต่สีโพธิ์ดำใช่ไหมก็จบแล้ว แต่

ไม่ใช่งานรับปริญญาไม่ใช่งานแต่ง
ไม่แต่ว่ารอลุ้นณเดชนยายาแต่งงานอยู่นะ

คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นช่วงใหม่เกะกะกองถ่ายนะคะ